คุณผู้ชมคะเมื่อวันก่อนเนี่ยเรานำเสนอข่าวคลิปคลิปหนึ่งไปที่เป็นผู้ชายเสพยาบ้ากันบนรถบรรทุกเลย
แล้วคลิปนี้มันแชร์อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียระบุพิกัดมาให้ด้วยนะ
บอกว่าเนี่ยเกิดขึ้นที่แถวสำรงใต้สมุทรประการ
มีการเช็คอินสพในพื้นที่ด้วยบอกว่าให้ไปเร่งดำเนินการ

ล่าสุดเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะตามมาได้แล้วว่าคนที่เสพยาในรถเนี่ยมีใครยังไงบ้าง

เห็นไหม คือเหมือนตั้งวงผียาเลยแหละไม่ได้สนใจใครแหละ
ใช่คลิปนี้ความยาวจริงประมาณสักสองนาที
เป็นกลุ่มชายชะกันกำลังนั่งเสพยาบ้าอยู่ค่ะ
อยู่ในห้องโดยสารของรถบรรทุกแล้วก็คุยกันสนุกสนานเลย
พอคลิปนี้มันถูกแชร์ไปผ่านโลกโซเชียล

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสำรงใต้
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

ก็ไปจับกลุ่มค่ะนายสุธรรมชินนกธรรมอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คือคนที่เสพยาบ้าในคลิปนี้แหละ
รวมถึงนายชะลอสิริโยธาอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นคนขับรถบรรทุกคันนี้
แล้วก็ยังมีคนที่นั่งในห้องโดยสาร
รวมถึงคนที่ถ่ายคลิปได้ด้วย
ทีนี้พอหลังจากที่จับมาทั้งหมด
ก็นำตัวไปตรวจสารเสพติดในร่างกาย
ตรวจสอบก็พบว่านายสุธรรมกับนายชะลอ
มีสารเสพติดเมดแอมเฟตามีนในร่างกาย
ทั้งสองคนก็ให้การรับสารภาพว่าเสพยาบ้ามาจริง
แล้วก็จากการสอบถามนายสุธรรมก็บอกนะคะยอมรับบอกว่า
เป็นคนในคลิปวันที่เกิดเหตุมีการเสพยาบ้า
เพื่อนเนี่ยถ่ายคลิปไว้ตอนนั้นที่เพื่อนถ่ายเนี่ย
ก็คิดว่าเออถ่ายกันเล่นสนุกเฉย
ไม่คิดว่าจะมีการส่งต่อให้บุคคลที่สาม
จนกลายเป็นคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียล
ฟังเสียงคนในคลิปหน่อยค่ะ
เขาก็เลยเอามือถือเข้ามาถ่ายรูปพวกผม

ก็ยิ้มให้กันก็คิดว่าเพื่อนฝูงกัน
อยู่กันมาหลายปีแล้ว ก็เลยยิ้มให้กัน
ขอเวลาสิบนาทีเพื่อ
เสพยาบ้าครับผม สรุปว่าคนขับเสพด้วย เสพ

ต้องครับ อืมแม่

มันก็ไม่ถูกไหมล่ะเสพยามันก็ผิดอยู่แล้ว

ตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหากับ

ข้อหาคือเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง

ทีนี้อีกสองคนที่บอกว่านั่งดู
กับคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ปล่อยนะ

ตรวจเสร็จแล้วไม่พบสารเสพติด
ในร่างกายก็มีการทำประวัติ
แล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ ใช่ครับ